คุณผู้ชมฮะพาไปที่ร้านกล่องชายี่สิบ
ร้านนี้ร้านดังของคุณป๋อนัทธวุฒิเขา
ต้นตำรับของร้านสาขาแรกอยู่ที่หัวหินนะครับ
ปรากฏว่าเขาก็พยายามจะต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามาดื่มชาเข้ามากินอาหาร
แต่ทีนี้คนที่ไม่อยากต้อนรับมันบุกมา
เพราะว่าโดนโจรเข้ามางัดร้าน โอ้โหเนี่ยครับ ค่ะ
พี่ป๋อนัทธวุฒินำคลิปนี้โพสต์ลงไอจีส่วนตัวเลย
แคปชั่นเอาไว้บอกว่าโดนงัดร้านครับ
เข้ามาทางฝ้าฝ้าพังแบบนี้เลย
แล้วก็พรุ่งนี้เอาของมาคืนที่กล่องชายี่สิบสี่นะครับ

แต่ถ้าไม่คืนจุดจุดจุด
ทุกอย่างดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับผม
แต่นี่พี่เล่นมาซ้ำเติมกันแบบนี้
พอพี่ป๋อเขาโพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับ
คุณแจ๊กกะรีนทีมข่าวไทยรัฐบันเทิงของเราก็รีบติดต่อสอบถามไปยังพี่ป๋อโดยตรง
ซึ่งพี่ป๋อก็เปิดเผยว่า
ระแวกนี้นะคุณร้านค้าเนี่ยเอ้าโดนโจรงัดหลายร้านแล้วนะครับ
ส่วนความเสียหายและสิ่งของที่มันถูกขโมยไปในร้านของเขาเอง
ร้านกล่องชายี่สิบสี่นะฮะ
เมินเสียหายประมาณสักเป็นแสนนะคุณ
ฟังเสียงคุณป๋อหน่อยฮะ ทุกคนก็ช็อกหมดเลย ช็อกมากเพราะว่า มันพังเยอะมันไม่ได้พังน้อยๆมันพังเยอะมากแล้วก็ คืองัดแงะเข้ามาธรรมดาก็ไม่เท่าไหร่นี่มันเหมือนมันมาพังร้านเลยอะก็งงมากว่า ทำไมต้อง
ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยช็อกกันไปก็เลย ก็เลยลงไอจีไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ความสูญเสียประมาณเท่าไหร่คะพี่ป๋อค่ะ

พี่ว่านะเป็นแสนแน่
เพราะว่าจากการประเมินแล้วเนี่ย
ฝ้าเนี่ยพังประมาณ สามถึงสี่ จุดนะ
ที่มีรูใหญ่ๆจริงๆเนี่ย
ชนิดว่าสองคนลงมาได้เนี่ยประมาณสองจุด
เหมือนพังทั้งร้านเลยอะ อืม
นะครับเนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่น่าจะเป็นสาขาสองของ พี่ป๋อเขาเนาะ

ถ้าสาขาแรกอยู่หัวหินประจวบนะครับ
แต่ที่โดนอยู่ที่เพชรบุรีนะคุณนะ
คุณป๋อเขาเข้าแจ้งความให้ตำรวจติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วล่ะ
แล้วก็จะต้องเลื่อนเวลาการเปิดร้านออกไปอีก
เพื่ออะไรคุณต้องมาซ่อมต้องมาแซมกันอีกนะ
ตอนแรกวางแผนจะเปิดให้บริการต้นเดือนหน้านี้แล้วนะ
ปรากฏว่าโอ้โหถูกเจ้าโจรมาซ้ำเติมอะไรแบบนี้นะครับ
อะ ถ้าเขาซ่อมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราแวะไปได้

นี่เขาก็ไปซื้อมากินเล่นกันได้นะฮะ